วันนี้มีเรื่องมาเตือนคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ระวังโจรที่มาในคราบของลูกค้าครับ
มีลูกค้าเข้าไปแม่ค้าขอซื้อน้ำแข็งหน่อย
แม่ค้าก็ง่วนกับการจัดเตรียมของให้สักพักลูกค้าล้วงกระเป๋าเลยครับ

ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมระวังกันด้วยครับสำหรับแม่ค้าทั้งหลายนะฮะ
มีภาพในกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะครับนี่
คนร้ายเป็นผู้หญิงเห็นไหมที่มีผ้าขนหนูพันผมมาเนี่ยนะฮะ
ทำทีไปไปซื้อน้ำคงน้ำแข็งในร้านขายของชำ
แม่ค้าก็ก้มหยิบของคนร้ายอาศัยจังหวะนี้แหละครับ
ยื่นมือล้วงกระเป๋าของแม่ค้าหยิบกระเป๋าสตางค์ไป
แล้วก็ได้ของปุ๊บได้เงินปุ๊บไปเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำของป้าเล็กนะฮะ
อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ป้าเล็กเนี่ยอายุหกสิบห้าปีบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นวันพฤ
ที่ผ่านมาตอนประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วนะฮะลูกค้าผู้หญิงคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
ไปซื้อน้ำแข็งตัวเองก็กำลังก้มเงยหยิบน้ำแข็งอยู่
คนร้ายอาศัยจังหวะที่ตัวเองกำลังก้มหยิบของอยู่
ล้วงกระเป๋าเข้ามาแล้วกระเป๋าเงินนั้นอยู่ในกระเป๋ากางเกงของคุณป้าอีกทีนึง
ตอนนี้ยอมรับว่ารู้สึกว่าตอนนั้นมีรู้สึกว่ามีคนเอามือมาแตะกระเป๋าสตางค์หรือเปล่า
แต่คือไม่เอกใจไงเพราะว่าก็เป็นลูกค้าอะไรแบบนี้
กระทั่งผู้หญิงคนนั้นซื้อของเสร็จปุ๊บเดินออกไปไปดูกล้องวงจรปิด
ถูกล้วงกระเป๋าจริงนะฮะแต่ว่าก็จำไม่ได้ว่าในกระเป๋านั้นมีเงินเท่าไหร่นะ
ซึ่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหญิงคนนี้เคยเข้ามาก่อเหตุแบบนี้แล้ว
แต่ตอนนั้นไม่ติดใจเอาความกลับมาโดนอีกคนเดิมอีก
รอบนี้แน่นอนครับแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ